คุณผู้ชมคะอันนี้ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
เมื่อมีเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าที่ปทุมธานีที่พระนครศรีเอ่อปทุมธานี
คุณผู้ชมพระนครศรีอยุธยา บางปะอินพระนครศรีอยุธยา
คือเจ้าหน้าที่คนหนึ่งไปพบว่า
ทำไมอยู่ดีรู้สึกว่าไฟฟ้ามันขัดข้อง
เลยไปตรวจดูรอบบริเวณ
สุดท้ายไปเจอว่าพบศพของผู้ชายคนหนึ่ง
เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของไฟฟ้าด้วย
แล้วศพเนี่ยมีลักษณะแบบไหน
เพราะในมือของคนตายยังถือครีมตัดเหล็กเอาไว้อยู่เลย

ตำรวจเนี่ยของสภบางปะอินพอรับแจ้งเหตุเนี่ยก็ไปค่ะ
ตรงบริเวณนั้นคุณผู้ชมลองดูนี่คือเสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะ
อยู่ที่บริเวณหน้าสถานีไฟฟ้าแรงสูงบางปะอินหนึ่ง
ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ตรงนี้ริมถนนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์
อย่างที่บอกเกิดขึ้นที่อำเภอบางปะอินพระนครศรีธุยา

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงตรวจโดยรอบบริเวณ

จอดเอาไว้แล้วมีกุญแจของรถมอเตอร์ไซค์เสียบคาอยู่
ในขณะเดียวกันก็ไปเปิดอยู่ที่ใต้เบาะ
เจออุปกรณ์เหล่านี้คุณผู้ชมลองดูนะคะ
คือมีกางเกงยีนขายาวหนึ่งตัว
มีครีมตัดสายไฟมีครีมล็อก
ล้วนแล้วแต่เป็นอุปกรณ์ในการตัดสายไฟทั้งนั้น
มีรองเท้าด้วยนะคะเป็นรองเท้าแตะหูคีบแบบนี้หนึ่งคู่
แล้วอย่างที่บอกว่าตรงจุดใกล้กับโคนเสาไฟ
ข้างกำแพงของสถานีจ่ายไฟฟ้า
เจอศพของผู้ชายคนนึงค่ะอายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
รูปร่างค่อนข้างใหญ่นะคะสภาพศพเนี่ยนอนคว่ำหน้า
เขาใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินกางเกงกีฬาสีดำ
อย่างที่บอกว่ามือของเขานะคะยังคำกำครีมตัดสายไฟขนาดใหญ่อยู่เลย
แล้วพบเหล็กเนี่ยงัดยางอีกหนึ่งอันด้วย
แล้วสังเกตดูที่ร่องรอยของศพ
มีบาดแผลถูกไฟช็อตเนี่ยที่มือขวาจนถึงกระทั่งที่มือเนี่ยไหม้เลยนะคะ
แล้วพบเสาไฟฟ้าคือเป็นเสาไฟฟ้าพบน็อตเนี่ยสองตัวเสียบคาอยู่
นึกถึงภาพเสาไฟฟ้าแล้วมีน็อตเสียบคารูเสา

เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นไปได้ว่าน็อตอันนี้
เขาต้องการเสียบไว้เพื่อใช้ในการปีนขึ้นไปบนเสาไฟ
ส่วนบนเสาไฟค่ะเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงขนาด สองพัน สองหมื่นสี่พัน โวลต์

เบื้องต้นยังไม่รู้ชื่อนามสกุลของคนตาย
แต่สอบถามเจ้าหน้าที่สถานีไฟฟ้าคุณผจญค่ะ
บอกว่าตรวจสอบความเรียบร้อยตอนเช้า
เพราะแปลกใจว่าเมื่อคืนเนี่ยกระแสไฟฟ้าทำไมขัดข้อง
จนกระทั่งมาเจอศพผู้ชายคนนี้เรียกนะคะ

เลยต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบและพบว่าเสียชีวิตแล้วค่ะ
ครับก็เลยเดินมาดูว่ามีอะไรช็อตเชิดอะไรหรือเปล่า ใช่ครับก็เลยก้มไปดูพบเขานอนคว่ำหน้าแล้วก็เรียกเรียกพักหนึ่งเขาไม่ตื่น ก็เลยให้รอพอโทรแจ้งหนึ่งหกเก้าแล้วก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่ง อ๋อเพราะไฟมันดับ ทีนี้คุณผู้ชม

เขามีอุปกรณ์อยู่ใต้รถมอเตอร์ไซคันนี้ซึ่งคาดว่าเป็นของผู้ตาย

ในมือเองก็ยังมีครีมตัดสายไฟอยู่ด้วย

คนตายอาจจะแอบเข้ามาตัดสายไฟช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
แล้วถูกไฟช็อตจนเสียชีวิต

ก็พบว่าไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใด
เลยส่งศพไปชนสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่ปทุมธานี
แล้วเดี๋ยวจะประสานหาญาติของผู้ตายมารับศพต่อไปนะคะ